ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะส่งท้ายปีเก่าแบบนี้เข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันดีกว่าจ้า
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันเลยวันนี้นะคะหมูเนื้อแดงอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
โพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะมาดูราคาผลไม้กันหน่อยนะคะ
วันนี้ฝรั่งกิมจูอยู่ที่ สามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม แคนตาลูป สี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ชมพู่ทับทิมจันทร์แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ